จริงก่อนเกมก็ว่ากันว่าจะไม่ใช่งานง่ายนะครับแล้วกว่าจะได้ประตูก็ดูลูกนี้ครับ
นาทีสามสิบเจ็ด ท้ายของครึ่งแรกนะครับปฐมพลเจริญรัตนาภิรมย์ครับ
สุบัญญาในเปิดจากเส้นหลังไปเกี่ยวจังหวะแรกไม่ดีแต่ว่ายังสามารถแก้ไขได้ครับ
แล้วก็อีกหนึ่งลูกครับช่วงท้ายเกมเคลียร์กันไม่ขาดนะครับ
แล้วบอลหลุดมาซีโร่ตัวสำรองมงชงเข้าในดิโอโก้
ยิงลูกนี้ปิดเกมนะครับนาทีแปดสิบเก้านะครับชนะ สองศูนย์
บีจีเก็บเพิ่มเจ็ดสิบเจ็ดแต้มรักษาสถิติไม่แพ้ใคร
ในฤดูการนี้ต่อไปนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปลุ้นแชมป์ไร้ภาย
ขณะที่คุณวรวุฒิพิรมพักดีนะครับ
รองประธานเจ้าที่บริหารของบริษัทบุรอดเทรดดิ้งจำกัด
หลังจากสร้างประติศาสตร์คว้าแชมป์ไทยลีกสมัยแรกของสโมสร
รวมเงินเบื้องต้นนะครับสิบห้าล้านสำหรับการอัดฉีด
ปีติดเลยนะครับ สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วก็ สองพัน
ส่วนภาพประทับใจครับหลังจากที่มอบถ้วยแชมป์เสร็จ
ต้องคนนี้เลยครับสิ่งที่สำคัญมากศรีโรธฉัดทองนะครับ
ก่อนอันนี้ก็ไม่เคยเดินทางมาดูลูกชายเล่นเลยเจ้าตัวร้องไห้เลยครับ
กอดกับแม่ไม่พูดอะไรครับคือมันพูดไม่ออกนะครับ
ผมก็ไปสัมภาษณ์อยู่หลังจากที่จบเกม
เขาบอกว่าปกติแสดงกับแม่ไม่ค่อยเก่งนะครับ
ส่วนใหญ่ชอบชอบที่การกระทำมากกว่าชอบกอดแม่หอมแม่นะครับ

ตอนได้แชมป์อาเซียนติดทีมชาติคุณแม่ไปราชมังคลากีฬาสถานไม่ได้ครับ
ครอบครัวของนักเตะทุกคนนะครับใครที่ว่างสะดวกลงสนามได้เลยครับ
ปีโป้ร้องไห้อย่างที่เห็นเลยนะครับ
ยังไงก็ขอให้คุณแม่สุขภาพแข็งแรงด้วยนะครับ
จากนั้นครับไปดูผลอีกสามคู่นะครับ
ที่เตะกันเมื่อวานการท่าเรือแพ้ให้กับเชียงรายไปศูนย์ประตูต่อหนึ่ง
เชียงรายมีลุ้นแซงกันท่าเรือคว้าที่สามด้วยนะครับ
แล้วก็คู่ของสุพรรณเจอกับทางเมืองทอง

สุพรรณต้องชนะอีกสองเกมที่เหลือเพื่อการันตีการรอดตกชั้น
ต้องดูผลในคู่อื่นด้วยนะครับโดยเฉพาะสุโขทัยที่ต้องเจอกันเอง
ส่วนชมบุรีครับรอดตกชั้นเสมอสุโขทัยไป
ศูนย์ศูนย์ สามสิบเอ็ดคะแนนนำสุพรรณเจ็ดแต้มก็รอดเลยครับสำหรับ
สุภาทางชลบุรีนะครับก็เป็นหนึ่งทีมที่พ้นจากการหนีเรสโซนได้ส่วนโปรแกรมวันนี้ครับห้าโมงเย็นแบงคอกเจอกับระยองหกโมงเย็นสมุทรปราการเจอกับตราด
โมงครึ่งนะครับโบลิสเทโรเจอกับนครราชศรีมา
แล้วก็หนึ่งทุ่มเนี่ยมีบุรีรำพบกับประจวบนะครับ
ส่วนไทยลีกสองนัดที่สามสิบเอ็ดหนองบัวพิชยะจ่าฝูภายใต้การคุมทีมของน้าช่วยสมชายช่วยบุญชุม
ก็กลายเป็นทีมแรกที่การันตีการเลื่อนชั้นขึ้นสู่ไทยลีกหนึ่งฤดูกาลหน้านะครับ
เหลือโปรแกรมอีกสามนัดนะครับก็กลายเป็นครั้งแรกของสโมสรเลื่อนชั้นขึ้นสู่ลีกสูงสุด
ถล่มราชนาวีไป สี่หนึ่ง ก็เก็บเพิ่มเป็น หกสิบแปด คะแนน
เชียงใหม่ยูก็การันตีการเลื่อนชั้นขึ้นไทยลีกหนึ่งอีกหนึ่งสโมสร
ก็เป็นครั้งแรกของสโมสรเหมือนกันนะครับที่เลื่อนชั้นขึ้นสู่ลีกสูงสุดได้สำเร็จครับ